ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราได้เวลาแล้วนะครับ
ที่เราจะมาระเบิดความมันด้วยมวยคู่ที่หนึ่งครับ
รายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์

เรามาดูนักชกในมุมน้ำเงินกันก่อนเลยดีกว่า
คนนี้นะครับมาจากอำเภอท่าตูมนะครับ

เจ้าของฉายาจอมบูพลังช้างจากค่ายสอด่านชัยจังหวัดสุรินทร์
ด้วยสถิติการชกของเขาชกมาแล้ว
ไฟล์ชนะ สี่สิบ ไฟล์แพ้ สิบเจ็ด ไฟล์
วีโก้ สอด่านชัย
คุณผู้ชมครับ
เรามาดูนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอสหัสขัน จังหวัดกาฬสินธุ์
ค่ายกกันบุตรจากจังหวัดกาญจนบุรี
คนนี้นะครับอายุ ยี่สิบหก ปี
ด้วยสถิติการชกชกมาแล้ว แปดสิบ ไฟล์ชนะ ห้าสิบห้า ไฟล์
เสมอสามไฟล์และแพ้ยี่สิบสองไฟล์ครับ

โกกลั่นบุตร
ไทยไฟเตอร์
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้า
สู่ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์นะครับ วันนี้ต้องบอก
ว่าเป็นเริกงามยามดีนะครับ
ตรงกับวันเสาร์ที่ หก พฤษภาคมเป็นนัดประเดิม ซึ่งเร
ถ่ายทอดสดจากมนตรีสตูดิโอลาดพร้าว

ครับผมแล้วต้องบอกว่านัดปฐมเลิกครั้งนี้ครับ
กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
ต้องบอกว่าคัดสรรคู่มวยมาเป็นอย่างดี

เป็นการเจอกันระหว่างเพชรพัทยาเพชรอาศิระครับ

คู่รองครับดาบทงชชนาทิพย์ครับ

และเปิดหัวคู่มวยในคู่ที่หนึ่งครับ
เป็นการเจอกันในระหว่างเพชรมังกรกกลั่นบุตรครับ
กับวีโก้สอด่านชัยห้าสิบเจ็ดกิโลกรัม
ครับคู่มวยเต็มรายการอัดแน่นรายการจำนวน หก คู่ด้วยกันครับ
นี่เป็นคู่แรกของรายการนะครับที่ท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่

ทางด้านวีโก้สอด่านชัยนายอุทัยชัดนามุยาครับ

ชนะ สี่สิบ เสมอศูนย์แพ้ สิบเจ็ด ครับ จากค่ายมวยสอด่านชัย ส่วนทางด้านเพชรมังกรกอกลั่นบุตร
ตรสถิติการชกครับแปดสิบครั้ง

โดยพลตำรวจตีกมลสันติกันบุตร
ซึ่งต้องบอกว่ารายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์

นอกเหนือจากความมันที่จะระเบิดขึ้น
เรายังมีเงินรางวัลที่พร้อมจะแจกให้กับนักมวยมากมายครับ

หากชกมันชกสนุกรับไปเลยครับ

แต่หากว่าชกได้โคตรดุเดือดโคตรมันครับ
ซุปเปอร์ไฟเตอร์ หนึ่งหมื่น บาท
และแผลแตกครับเราก็แจกอีกครับเข็มละ หนึ่งพัน บาทได้ทั้งผู้กระทำและก็โดนกระทำแบ่งไปคนละห้าร้อยบาทครับ
นี่คือ แรงจูงใจในการทำให้นักมวยนั้นต่อยกันสนุกนะครับ
วันนี้เรานำผู้ชมเข้าสู่มนตรีสตูดิโอโดยคู่มวยมันๆจำนวน หก คู่ด้วยกันครับ
ประเดิมคู่แรกเดี๋ยวมาจับตาดูครับ
ทางทีมงานนั้นคัดเอามวยประเภทถอยหลังไม่เป็น
ทางด้านวีโก้ในฟอร์มล่าสุดไปแพ้น็อกให้กับยกพลเล็กสิทธิ์คงเวทนะครับ
ส่วนทางด้านเพชรมังกรเสมอกับเพชรบึงการสจเล็กเมืองนนท์มาล่าสุดครับ อธิบายเรื่องแผลแตกอีกครั้งครับ หากแตกเนี่ยเข็มละ หนึ่งพัน บาทนะครับ
ที่นี่นั้นเราให้ทั้งผู้กระทำแตกและก็ผู้ที่โดนกระทำนะครับ

วีโก้พยายามจะทิ้งหมัดหนึ่งสองในขณะที่เพชรมังกรนั้นขยับเข้าหา
เป็นประเภทถอยหลังไม่เป็นครับนี่ครับจังหวะสลับเสียบของทางด้านวีโก้
โอ้โห ตบด้วยฮุกซ้ายแล้วมีถีบนำครับ
เพชรมังกรไม่ได้เดินเข้าไปเฉยๆนะครับ ยังมีลูกนำ
พยายามจะเบียดตบด้วยฮุกซ้าย
นี่ครับหมัดหนึ่งสองแล้วเล่นงานฐานล่างก่อนเลยครับวีโก้แล้วถีบลงไป
อายุน้อยกว่าแต่ชื่อมาก่อนตัวครับสำหรับเจ้าวีโก้
เพชรมังกรพยายามจะขยับเจอถีบอีกแล้วครับ
อาวุธจุกจิกครับเจ้าวิโก้และดีดด้วยซ้ายหน้า
ไม่มีหนีแล้วครับวีโก้ปักหลักอยู่กลางเวที
พยายามจะใช้ซ้ายนั้นทำลายจังหวะของเพชรมังกร

วงในครับเพชรมังกรพยายามจะเสียบด้วยขวา

คู่แรกนี่เปิดหัวต้องดุเดือดแล้วครับ
เมื่อสักครู่นี้ครับจังหวะฮุกครับไม่โดนนะครับเอาเลยครับ

และแม่พยายามจะยัดโอ้ยแล้วตบด้วยศอกขวาครับ เอาละครับ

จังหวะซ้ายหน้าของวีโก้ทำงานได้ดีครับ
ขยับเข้าไปพยายามจะถีบแล้วเสียบด้วยเข่าซ้าย

ก่อนครับกระดูกประสบการณ์ดีกว่าครับ
แต่ความสดนี่ต้องให้นักชกกางเกงน้ำเงิน

ไทยรัฐทีวีช่องที่ สามสิบสอง นะครับจำไว้ให้มั่น

เพชรมังกรพยายามจะใช้หมัดเป็นตัวช่วย

พยายามจะตบออกทางด้านขวามือของตัวเองครับ
โก้กระแทกหมัดหนึ่งสองและล็อกใน

กดคอลงมาเสียบนะครับเพชรมังกร

นี่ครับลูกหุ่มตีของเพชรมังกร เอาละครับวงใน
ทำงานแล้วครับพยายามจะยัดด้วยเข่าขวา
โอ้ ดิ้นไม่หลุดครับ
แม่และชุดนี้ต้องบอกว่ายกให้กับเพชรมังกรล้วนๆครับ
ทำได้ดีจริงครับเพชรมังกร
พยายามเล่นงานบริเวณลำตัวด้วยฮุกซ้าย

จังหวะซ้ายหน้ายังทำงานได้ดีครับเจ้าวีโก้

เดี๋ยวดูการยืนระยะครับกับแบบรูปมวยไทยสามยกครับ
สลับเสียบซ้ายเบียดเข้ามาครับวงใน
ตัวของทางด้านวีโก้ครับ ต้องบอกว่าที่นี่นั้นให้เวลากับนักมวยเต็มที่ให้ออกอาวุธตั้งแต่ยกแรกนะครับ
ขยับมาเจอซ้ายหน้า หมดยกที่หนึ่งครับ
มวยไทยไฟเตอร์ พาท่านผู้ชมกลับเข้าสู่เวทีมวยมนตรีสตูดิโอครับลาดพร้าวร้อยหนึ่งครับ

ต้องบอกว่าเป็นนัดปฐมเลิกเปิดรายการ

และนี่ครับคู่มวยเปิดหัวของรายการในสัปดาห์นี้ครับ
ดูภาพช้าๆนี่ครับจังหวะฟันศอกขวาของเพชรมังกร

ซ้ายนั้นกดคอของวีโก้อยู่แล้วก็ข่มตีด้วยเข่าขวาเนื้อเน้นๆแหละครับ
และนี่ครับจังหวะแข้งซ้ายหน้าของวีโก้ครับออกได้ฉมังจริงๆครับ

วีโก้นั้นมีซ้ายหน้าที่เตะได้เนียนตาออกได้สวยงามนะครับ
ในขณะที่เพชรมังกรนั้นมีเข่าในแข็งแรงแข็งแกร่ง
แล้วก็มีศอกสลับอยู่ที่ว่าศอกของใครจะคมกว่ากันครับ

โอ้ยนี่ครับสดกับเก่าครับไม่กลัวเลยครับนักชกรุ่นน้องครับวีโก้

ปักหลักแรกพยายามจะไล่แขนวงใน
อยู่ที่การไล่แขนนะครับว่าใครจะแข็งแรงแข็งแกร่งกว่ากัน
พยายามจะแทงด้วยขวาครับวีโก้
เน้นที่วงในเป็นหลักครับเจ้าเพชรมังกร
สายตบด้วยขวาอีกทีและตามด้วยวงใน
โอ้โหวีโก้ล็อกเจอศอกโอ้
มาลุกขึ้นเร็วครับไม่เป็นไรครับกรรมการไม่นับครับ
นี่ครับเรื่องของหัวจิตหัวใจนั้นสำคัญครับมวยไทย
นอกจากจะศิลปะมวยไทยที่ออกได้คล่องตัวแล้ว

วีโก้นั้นมีครบครับมีครบองค์ประกอบ
ต้องบอกว่าจะประมาทไม่ได้ครับนักชกรุ่นพี่นี่เตือนมาแล้วครับ
ในบิดมา สลับแทงซ้ายอีกทีครับโอ้โห
ต้องเอาคืนเลยครับหลังจากที่โดนศอกเมื่อกี้

เกมเปิดแบบนี้ครับทุบลำตัวก่อนครับเพชรมังกร
พยายามจะอัปคัดซ้าย แล้วตัดล่างเลยครับโอ้โห

นี่คือลูกถนัดของวีโก้เลยครับ
จังหวะที่เพชรมังกรพยายามจะตีครับ

หลักเหลี่ยมเหนือกว่ารุ่นพี่แล้วดูครับโอ้ย
แต่ต้องบอกว่าตัดแรงคู่ต่อสู้ได้ดีครับ

พยายามจะขยับพยายามจะล็อกใน
วีโก้เสียบด้วยซ้ายแล้วตั้งกำแพงคา

มังกรขยับเบียดมาทุบด้วยหมัดขวาครับแล้วเติมด้วยซ้าย
โอ้โห วีโก้พยายามจะคล้องในครับนี่ครับอยู่ห่างเจอกำปั้น
นี่ครับลูกอันตรายของเพชรมังกรเขาล่ะครับแม่ทั้งหมัดทั้งศอกเลยครับ
โอ้โหแลกกันมันจริงครับคู่นี้
พยายามจะแม่ต้องบอกว่าเน้นที่วงในเป็นหลักครับ
สมราคาแล้วครับคู่เปิดหัวอ้าวเจอศอกอีกแล้ว
โอ้โหเรียบร้อยเลย ตาลอยเลยครับ
โอ้โหศอกซ้ายปักเข้าไปหงายท้องเลยครับท่านผู้ชมแล้วปิดฉากเลยครับ
โอ้โหกำลังมาอยู่ดีๆครับต้องบอกว่าได้เปรียบอยู่นะครับ
โอ้โหเดือดครับแบบนี้เปิดหัวคู่แรกครับ
แม่เจอศอกเข้าไปครับหงายท้องเลยครับ
ดูภาพช้าครับจังหวะปัก เต็มคางครับ
โอ้เต็มปลายคางเลยครับดูครับ
โป้งเข้าไปครับ โอ้ได้จังหวะได้ทรงได้เหลี่ยมเลยครับ
มาถูกที่ถูกทางเลยครับศอกซ้ายของเพชรมังกร
ต้องบอกว่าปักแหวกกาดเข้าไปครับ โอ้โหดูครับเต็มเต็มครับ
นี่แหละครับความเก่าครับ ทางด้านเพชรมังกรนี่มีมากพอสมควรครับ
ดูครับ ปักง่ายๆครับ แหวกกาดเข้าไปเลยครับ
โอ้โหกรรมการไม่เสียเวลานับเลยครับดูจากสภาพแล้ว
ยุติการชกทันทีครับเราไปบนเวทีครับ
โอ้โห คุณผู้ชมครับชกกันดุเดือดขนาดนี้
เราไปลุ้นกันดีกว่าว่าจะมีเงินรางวัล fighter และรางวัล super fighter หรือไม่

สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน

มุมแดงและมุมน้ำเงินนะครับรับไปเลยเงินรางวัลไฟเตอร์คนละ
บาท each. And the
ของเทคนิคเคิลน็อคอัล

โก กลั่นบุตร
คุณผู้ชมครับนี่แหละครับความมันเพิ่งเริ่มต้นขึ้นนะครับ

เดี๋ยวเรากลับมาระเบิดความมันไปพร้อมๆ

ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์